ส่วนเรื่องการแก้ไขปัญหาการทำประมงผิดกฎหมาย
หลังจากรัฐบาลนะครับมีการเดินหน้าเรื่องนี้อย่างเข้มข้น
ตอนนี้เอกชนก็เริ่มมีการปฏิบัติตามอย่างเข้มงวดต่อไป
ส่งผลกระทบต่อเรื่องของกระบวนการรับซื้อวัตถุดิบนะครับ
แต่ว่าภาครัฐก็มองว่าเรื่องนี้มีความจำเป็น
และเอกชนกับรัฐนั้นต้องให้ความร่วมมือกันในการแก้ปัญหา

รถบรรทุกปลาป่นเพื่อผลิตเป็นอาหารสัตว์น้ำ
ที่บรรทุกวัตถุดิบเข้ามายังโรงงานของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน

มีความถี่ในการเข้าสู่กระบวนการผลิตลดลง
เพราะผู้ประกอบการรับซื้อลดลงเมื่อเทียบกับในอดีต
หรือมาตรฐานสูงสุดระดับโลก
สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ตั้งแต่โรงงานแปรรูป
ฟาร์มเลี้ยงกุ้ง โรงงานอาหารกุ้ง โรงงานปลาป่นและเรือประมง
ที่มีผู้ประกอบการเข้าเกณฑ์ตามมาตรฐานเพียง ห้าสิบ ราย
กระทบบ้างแต่ว่าเราก็มีการปรับตัว
นะครับการปรับตัวก็คือว่าเราอาจจะมีการปรับสูตรวัตถุดิบที่

นะแล้วก็อาจจะปรับการใช้ที่น้อยลง
เรามาใช้วัตถุดิบตัวอื่นทดแทนได้

อันนี้เราสามารถที่จะทำได้
นอกจากการรับซื้อวัตถุดิบที่ได้มาตรฐาน
การตรวจสอบย้อนกลับได้อย่างเต็มรูปแบบไปยังคู่ค้าอีกด้วย
ที่เราไม่ซื้อเนี่ยก็จะมีบริษัทอื่นนะฮะที่เขา
ไม่กระทบคือใช้ผลิตภายในแล้วก็ใช้ในประเทศเนี่ยก็สามารถใช้ได้
ครับ อันนี้โรงงานปลาป่นเนี่ยที่เราไม่ซื้อเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะตกงานนะ
เขาก็สามารถที่จะผลิตแล้วก็ supply ให้กับ โรงงานอื่นๆที่ใช้ ภายในประเทศ
คือเขาก็ยังสามารถที่จะทำงานได้อยู่
ตรงนี้ก็มีผลกระทบบ้างแต่ก็ผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยมันจะเข้าสู่จุดสมดุล
คือโรงงานปลาป่นเองเรือประมงเองเนี่ยเขาก็ต้องปรับตัว
ปรับตัวเพื่อที่จะให้เข้าสู่มาตรฐานสากลนะครับเป็นที่ยอมรับ
ไม่ใช้แรงงานถ้าไม่ใช้อุปกรณ์ที่ผิดกฎหมาย
สุดท้ายอนาคตเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์กับกับประเทศของเรา
นาวาเอกเบญจมาภรณ์วงศ์นครสว่างผู้ช่วยเลขานุการส่วนประชาสัมพันธ์สปมผ.
ยอมรับว่าการแก้ไขประมงผิดกฎหมายภาครัฐและเอกชนต้องร่วมมือกัน
เพื่อให้การแก้ไขปัญหาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ
ระหว่างภาครัฐกับเอกชนประมาณสัก ยี่สิบ กว่าแห่ง
ที่ทำงานเกี่ยวข้องกับโรงงานแปรรูปสัตว์น้ำ
รวมทั้งมีองค์กรเอกชนเข้ามาเป็นสักขีพยานในการลงนามนั้นด้วย
ที่จะไม่ใช้ สัตว์น้ำไม่รับซื้อสัตว์น้ำที่มาจาก การทำการประมงผิดกฎหมาย
สำหรับความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาประมงผิดกฎหมาย
มั่นใจว่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น
หากสามารถปลดล็อกไมล์เหลืองได้โอกาสของสินค้าประมงไทยก็จะเป็นที่ยอมรับมากขึ้น
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน